สำหรับข่าวนี้ค่ะบอกเลยปีที่แล้วมีคนเปิดตัวหลายคู่เลยนะคะ
แต่ว่าคุณน่าอิจฉาคือเอสเตอร์กับเคนภูมิคุณเอ๋ย
ดูสิคะดูพากันไปเที่ยวญี่ปุ่นค่ะ
และที่สำคัญนะคะไม่ได้หวานแค่สองคนเท่านั้น
หนุ่มเคนนั้นยังดูแลไปถึงแม่ของฝ่ายหญิงด้วย
เรียกว่าได้ใจกันสุดเลยนะคะคุณ
แล้วบอกเลยหลักฐานมีเห็นจากการถ่ายภาพที่พระเอกหนุ่มนะคะ
ก้มลงไปผูกเชือกรองเท้าให้คุณแม่ของหวานใจ
เรียกคะแนนไลค์จากแฟนคลับไปเต็มเลยค่ะ
แต่ว่าที่แน่นะคะคือได้ใจคุณแม่สาวเอสเตอร์ไปด้วย
เพราะว่าสำรวจจากไอจีของคุณแม่แล้วค่ะ
รู้เลยนะคะว่าปลื้มปริ่มหนุ่มเคนมากขนาดไหนค่ะ
เรียกว่ารักประหนึ่งลูกชายอีกคนก็ไม่มีผิดเลยค่ะ

คุณแม่ไม่ให้ไฟเขียวก็ให้รู้ไปนะคะ

เพื่อนๆ คะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเรา

แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอีกต่อ